ตอนนี้ด้วยอิทธิพลของพายุเบบินคานะครับ
ก็ทำให้ภาคเหนือฝนตกหนักแล้วก็น่าห่วงอยู่หลายพื้นที่นะครับ

ว่าตอนนี้พื้นที่ไหนที่มีปัญหาบ้างนะครับ
ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
ปริมาณน้ำฝนที่ตกหนักตลอดทั้งคืนที่ผ่านมา
ส่งผลให้น้ำจากยอดดอย
ถูกน้ำท่วมมากขึ้น
บางจุดน้ำท่วมสูงถึงหนึ่งเมตร
หากระดับน้ำใต้สะพานสูงกว่า สี่จุดห้า เมตร
น้ำจะท่วมตลาดสายลมจอยทั้งหมดนะครับ
ขณะที่เทศบาลตะบนแม่สายได้ประกาศเตือนให้ชาวบ้านขนของขึ้นที่สูง
และเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด
ส่วนที่ท่าขี้เหล็กในตลาดท่าล้อน้ำจากแม่น้ำสาย
เอิดท่วมตลาดแทบทั้งหมดแล้วนะครับ
ระดับน้ำสูงถึง สามสิบถึงแปดสิบ เซนติเมตร
เพราะฉะนั้นตอนนี้ร้านค้าที่มีอยู่กว่าหนึ่งร้อยร้าน

ส่วนที่พยาวค่ะสถานการณ์น้ำท่วมที่น่าน
นะคะก็มีน้ำป่าจากลำน้ำควรและน้ำยิมนะคะคือไหลมาสมทบที่บริเวณต้นน้ำยม
น้ำยมก็เลยเพิ่มสูงขึ้นนะคะตอนนี้น้ำก็ไหลเข้าท่วมเขตชุมชนในพื้นที่อำเภอปงนะคะ
นายอำเภอปงนายสิทธิ์วงม่านก็ไปตรวจสภาพน้ำท่วมเพราะว่าเขตเทศบาลปงเนี่ยน้ำประปาใช้ไม่ได้
เส้นทางการจราจร เจ็ด จุดในพื้นที่ หก ตำบลของอำเภอปงก็ถูกตัดขาด

ตอนนี้เนี่ยเทศบาลปงประกาศประชาชนเตรียมพร้อม
เฝ้าระวังสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดค่ะ
ที่จังหวัดเชียงใหม่นายสุประชัยเอี่ยมสุวรรณ
ราชการจังหวัดลงพื้นที่ตรวจสอบสถานที่
ก่อสร้างสะพานที่ถูกน้ำป่าพัดเส้นทางเบี่ยงขาด

ตั้งแต่กมที่ สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบห้า สี่สิบหก และ สี่สิบเจ็ด
เส้นทางดังกล่าวรถทุกชนิดตอนนี้ไม่สามารถผ่านได้

รอการเข้าแก้ไขปัญหานะครับ
ก็ขอแจ้งประชาชนให้ใช้เส้นทางอื่นนะครับ

หลังจากน้ำลดแล้วคงไม่เกินสามวันนะฮะ
หลังจากนั้นก็จะเร่งซ่อมเส้นทางให้กลับมาใช้ได้ ไปดูที่จังหวัดน่านนะคะ นายณรงค์อินโสหัวหน้าป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดน่าน แจ้งสถานการณ์ฝนตกหนักเนี่ยว่า
คลุมพื้นที่จังหวัดน่านในอำเภอต่างๆตอนบนนะคะบ้านเรือนของประชาชนก็ถูกน้ำท่วมเสียหายเยอะเลยแม่น้ำน่านเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องเกินขั้นวิกฤตแล้วด้วยนะคะความเสียหายเบื้องต้นคือหกอำเภอค่ะอำเภอเมืองน่านอำเภอแม่จริมอำเภอท่าวังผาอำเภอเชียงกลางอำเภอสันติสุขอำเภอปัว
ซึ่งตอนนี้หลายหมู่บ้านมีเส้นทางไปโรงเรียนถนนบางสายเนี่ยน้ำท่วม
ทางโรงเรียนที่อยู่ในจุดเสี่ยงหรือจุดที่มีน้ำท่วมนะคะ
ตอนนี้ก็ต้องปิดโรงเรียนจนกว่าจะปลอดภัยและสถานการณ์น้ำท่วมคลี่คลายนะคะ